เทิงไทยรัฐวันนี้บอกเลยว่าพิเศษพิเศษสุดๆจริงๆเลยขอ
โดยมีคนนึงพิเศษมากเลยนางแบบคนนี้คุณบีน้ำทิพย์พาไปนะฮะ
จะสนุกสนานขนาดไหนไปกับพี่แจ๊กกะรีนพี่แจ๊กกะรีนพาไปด้วยนะคะ

ไม่ต้องแปลกใจนะคะบันเทิงไทยรัฐสุดสัปดาห์วันนี้ของเรานะคะ
เรามีนัดพิเศษค่ะเพราะว่าเราจะพามาดูเบื้องหลังนะคะ
กับซูเปอร์สตาร์โมเดลของเรานะซูเปอร์โมเดลของเราคุณบีน้ำทิพย์นะคะ
นี่ไงห้องนี้ เจอแล้ว นี่ไงคุณบีน้ำทิพย์นะคะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราตามมาคุยเลยดีกว่า
สวัสดี สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่บีน้ำทิพย์เองนะคะ
ก็วันนี้มากวนหน่อย กราบสวัสดีอ ย่างเป็นทางการนะคะ ได้ค่ะ
ก็สวยหวานเป็นผู้หญิงสวยหวานธรรมชาติดอกอยู่ใน กลุ่มดอกไม้ค่ะอ๋อ
เดี๋ยวต้องลองดูค่ะว่า แฟชั่นโชว์วันนี้จะเป็นยัง ไงค่ะ ค่ะ อ่า
ถ้าจะเซ็กซี่วับวับแวมแวมก็ประมาณหนึ่งสำหรับบีนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดดูคนอื่นก็ว้าว เราก็ตกใจเหมือนกัน
เราก็ชอบดูค่ะ ไม่ใช่เอ๊ยยังไง ค่ะ
อย่าง ผู้ชายมัน ต้องวิดพื้นอะไรเงี้ย ก็ต้องฟิตค่ะ
ส่วนใหญ่จะเห็นผู้ชายบางคนหรือในแบบนะคะ ก็คือก่อนที่เขาจะต้องไปโชว์ซิกแพคบนเวทีเนี่ย
ก็จะมีวิดพื้นซิทอัพก่อน เพราะเป็นการบิวกล้ามได้เหมือนกันนะคะ ช่วยได้ค่ะ โอ้
แต่นางแบบก็คือ กินขนม ส่วนเราก็ ยังไงดี
ไม่สิแล้วก็ squat อะไรอย่างงี้ เสริม ก้นอะไรอย่างงี้ ค่ะ ก็ ดีเหมือน กัน เออ
นะคะ จะมีที่เด็ดไหมคะวันนี้?
ต้องรอดูค่ะว่ามีอะไรโชว์เด็ดๆบนเวทีบ้าง ค่ะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะสดเลยนะคะเมื่อสักครู่ดูไปแล้วนางแบบอยู่ตรงนี้นะคะ

โหสักครู่เมื่อสักครู่จัดเต็มเลย

เดินพริ้วไหวไหมคะ ดูมีความสุข อยู่ในห้างแห่งนี้ โอ้โห
เหนื่อยไหมเอ่ยมาเดินแบบโหค่อนข้างนานกันเนาะ
ก็ไม่เหนื่อยค่ะจริงแล้วเป็นอาชีพที่เราแบบรักอยู่แล้ว

เดินมาทั้งหมดของบีนี่ประมาณกี่ร้อยแคทวอล์กเราไม่รู้แล้วมั้งเนาะ
นับไม่ถูกเหมือนกันเพราะเข้ามา สิบสี่ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงอายุนะคะ อ่า
ก็ต้องฝากเนาะสำหรับใครที่อยากจะมาเดินช้อปปิ้งแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วก็ชุดวันนี้นิดนึงเป็นยังไงบ้างเอ่ย
วันนี้เหรอคะก็เป็นเห็นไหมสีสัน colorful แต่ว่า Summer
เราอาจจะไม่วับแวมอย่างที่บอกตอนต้นใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวรอดูอย่างที่บอก

ปิดท้ายนิดนึงได้ตามในโซเชียลพี่บีมันมีสวัสดีค่ะพี่บี

คืออะไรอะแฮชแท็กนั้นแบบคนเยอะมาก
เป็นเพราะว่าเวลาไปเจอน้องแฟนคลับน้องก็จะเห็นหน้าบี
แล้วก็สวัสดี ค่ะพี่ บี ใช่ สวัสดีค่ะพี่ บี เออ
เราก็เลยเหมือนแบบว่าคิดว่าเอ้ยถ้างั้น
อยากให้น้องๆแฟนคลับมีชื่อดีกว่า จะได้แบบ
จะได้รู้ว่าเนี่ยมาหาพี่บีก็คือสวัสดีค่ะพี่บี
แล้วพี่บีดุไหมคะแอบถามนิดนึง

ในโซเชียลของแฟนคลับด้วยของพี่บีด้วย